คุณผู้ชมครับเราอาจจะมีปฏิฐานกับกรณีน้องจีน่าไป
แต่สำหรับน้องต้น นะฮะเก้าขวบที่สงขลา ไม่มีปฏิหารย์ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าสรุปแล้วนะครับน้องไปจมน้ำเสียชีวิตหลังจากขี่จักรยานออกไป
จะไปซื้อขนมนะฮะ อืม
แล้วก็ข้อความช่วยเหลือนะฮะขอความช่วยเหลือบอกว่าตามหาเด็กชายนภัสสรชูจิต
อายุเก้าขวบหรือว่าน้องต้นนะฮะเป็นน้องชายของเธอ
แล้วก็เป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้ายังไม่ได้เข้าโรงเรียน
แล้วก็มีรูปร่างจริงเก้าขวบแต่ว่าตัวเนี่ยจะเล็กเหมือนเด็กสักสี่ห้าขวบเท่านั้น
หายออกจากบ้านในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
คือน้องปั่นจักรยานออกจากบ้านจะไปซื้อขนมที่ร้านค้าห่างออกไปเก้าสิบเมตรเองครับคุณผู้ชม
น้องไปคนเดียวหลังจากหายไปนานจนผิดสังเกตญาติก็ออกตามหา
ไปเจอแค่รถจักรยานกับเงินตกอยู่ตรงถนนปากทางเข้าบ้าน
ญาติเนี่ยพยายามหาตัวตลอดทั้งคืนนะครับทั่วทั้งหมู่บ้านเพราะคิดว่า น่าจะเจอแต่ก็ไม่เจอ
ล่าสุดครับนะฮะเมื่อวานนี้ญาติกับชาวบ้านเนี่ยนะครับก็ออกตามหาน้องต้นอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเจอกางเกงขาสั้นถอดทิ้งไว้ริมสะน้ำนี่นี่นะฮะนะฮะ
ในสวนผลไม้ของชาวบ้านไม่ไกลจากบ้านเลย
คาดว่าน้องต้นเนี่ยอาจจะลงไปเล่นน้ำครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็จมหายไปญาติก็ช่วยกันลงไปงมค้นหา
ก็เจอร่างของน้องต้นจริงนะครับ
ว่าขณะน้องต้นปั่นจักรยานออกมาจะไปซื้อขนมที่ร้านค้าตามความตั้งใจ
อาจจะเห็นสระน้ำแล้วก็แวะลงเล่นน้ำคนเดียวในสระ
แต่ด้วยสภาพร่างกายที่อย่างนำเรียนไปเบื้องต้นนะครับ
น้องตัวเล็กว่ายน้ำก็ยังไม่เป็นทำให้น้องจมน้ำเสียชีวิต
แจ้งข่าวบอกว่าขณะนี้เนี่ยเจอน้องแล้วนะคะ
แต่น้องไม่อยู่กับแอนแล้วสั่นไปหมดทำอะไรไม่ถูกแล้ว

โดยชาวเน็ตนะครับที่ช่วยกันติดตามหาต้น
หรือว่านะฮะติดตามข่าวของน้องต้นเนี่ย
ก็เข้ามาแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเป็นจำนวนมาก
เช่นเดียวกับนะครับห้องข่าวหัวเขียวนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ยังไงก็คือปั่นจักรยานไปแล้วทิ้งจักรยานเลย

คืออารมณ์คงเป็นแบบนั้นเด็กคงอยากจะเล่นน้ำ
แล้วก็จอดรถจักรยานถอนเกงเดินลงน้ำเล่นน้ำไป
กับน้ำนี่เป็นอะไรที่แบบเด็กจะชอบ
แต่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยว่ายน้ำเป็นเดี๋ยวนี้
เราก็เห็นกันอยู่เนืองว่าเสียชีวิตได้ ฮะ ใช่ครับ